คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของการทำดีค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนจริงค่ะ
เช่นเดียวกับพระเอกคนนี้นะคะเขาเรียกว่าพระเอกใจหล่อ
นี่เลยนะคะคุณโตโนภาคินค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะก่อนหน้านี้โตโน่เขาไปคุกคลีกับสนามบอลที่จังหวัดราชบุรี
จะได้เป็นนักฟุตบงฟุตบอลนี่ ใช่ใช่เขาเป็นอยู่เนี่ยแหละคุณผู้ชมนะคะ
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะนำชุด พี พี อี จำนวนสามร้อยชุดนะคะ
หน้ากากอนามัยอีกหนึ่งร้อยห้าสิบชุดแล้วก็หน้ากากเฟสชิลอีกหนึ่งร้อยห้าสิบชุดค่ะ
ตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะไปมอบให้บุคลากรทางการแพทย์
โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีเป็นผู้รับมอบด้วยค่ะ
โตโน่เปิดใจนะคะกับทีมข่าวของเราที่อยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ช่วงหลังตัวเองมาคุกคลีซ้อมฟุตบอลอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็เห็นปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแหละค่ะ
โดยเฉพาะทีมแพทย์ขาดแคลนอุปกรณ์ต่างจึงรีบนำมามอบให้ค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะได้นำเครื่องวัดค่าออกซิเจนมามอบให้อีกค่ะ
เพราะทราบว่าที่นี่ต้องการเป็นจำนวนมากค่ะ
พร้อมกันนั้นนะคะโตโน่ยังฝากให้กำลังใจ
ให้ทุกคนฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยค่ะ

เครื่องตรวจค่าออกซิเจน ให้กับผู้ป่วยโควิดอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวเราก็คงจะต้อง ไปทำการบ้าน
ว่าเราจะช่วยได้กี่เครื่อง
ขอให้ทุกคนสู้รู้ว่าหนักแล้วก็เหนื่อยมาก
ทุกคนเลยครับคนไทยทุกคนเลย
ส่วนตัวผมไม่ขอไม่พูดเยอะดีกว่าครับขอทำดีกว่า

หลังจากนี้นะคะโตโน่ก็จะกลับมาฟิตนะคะ
เริ่มแล้วนะต้นกันยายนนี่แหละคุณผู้ชม
ไหนนะคะพูดเรื่องฟุตบอลล่าสุดนะคะ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณก้องห้วยไร่

ก็โพสต์ขอกำลังใจจากแฟนในฐานะนักฟุตบอลน้องใหม่
กับทีมราชประชาเอฟซีนั่นเองค่ะ

โตโน่เขาทีหนึ่งอันนี้ทีสองเพื่อนกันนะ
เอาเป็นว่าก็ให้กำลังใจกันนะคะ
ก็วงการบันเทิงวงการกีฬานี่ก็

บางทีวงการบันเทิงก็ไปจีบวงการกีฬาบ้าง